จะพาไปตลอดนี้นะครับไปดูงานมหกรรมภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือกลุ่มสี่แควร์นะครับ
ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละโรงเรียนก็ได้จัดการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสุพัตราศรีปัดฉิมครับ
นี่คือการแสดงเต้นกำรำเคียวของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ผู้ชนะเลิศการประกวดเต้นกำรำเขียวภาคเหนือกลุ่มสี่แคว
การแสดงชุดนี้เป็นการละเล่นพื้นเมืองเก่าแก่แบบหนึ่งของชาวชนบทในภาคกลางของไทย

และด้วยนิสัยที่รักสนุกประกอบกับการเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรอนของคนไทย
จึงได้เกิดการเต้นกำรำเขียวขึ้น

อีกข้างหนึ่งถือต้นข้าวที่เกี่ยวแล้ว
จึงได้ชื่อว่าเต้นกำรำเขียว
ในช่วงค่ำคืนแต่ละโรงเรียนจะนำศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่น

บ้านบุงน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
และการแสดงที่สุดประทับใจของน้องชนเผ่ามงค์

ที่สื่อให้เห็นวิถีชีวิตของชาวมงค์
น้องรู้สึกดีใจที่ได้นำการละเล่น
วิถีชีวิตที่ดีงามของชนเผ่า
มาแสดงให้ทุกคนได้รับชม

ค่ะเพราะว่าโรงเรียนไทยรัฐก็แบบให้การศึกษาให้แก่พวกเรา
แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะให้พวกเราทำนะคะ
เวลาทำเราก็แบบได้มีประสบการณ์ในชีวิตด้วยค่ะ

ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ สี่ ปี

และประเมินความสามารถทางวิชาการของนักเรียน

ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยรัฐวิทยา
เราได้ให้แนวทางในการจัดนิทรรศการ
ประมาณ เก้า โครงการหลักๆนะครับ
ตั้งแต่โครงการสื่อมวลชนศึกษา

กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน
ของนักเรียนในโรงเรียนไทยวิทยา

แล้วจะเห็นว่าการจัดของเราเนี่ย
ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนจากท้องถิ่นมากมาย

คือกลุ่มสักทองและกลุ่มล้านนา

เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการ

ประกาศยกย่องให้เป็นบุคคลดีเด่น

รัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ